ไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
ผู้ชายอายุสามสิบห้าปีเมายาบ้า

พอตำรวจมากะว่าจะระงับเหตุ
สิ่งที่เกิดขึ้นผู้ชายคนนี้ทำไงรู้ไหมนี่นี่ตอนน้าชัยเอาน้ำมา ดับไฟนะคะ
ตำรวจมาแล้ว กะว่าจะเข้ามาจับกลุ่มตัวชายคลั่งคนนี้เขาทำไงรู้ไหมคุณ
ไปเอาเคียวมาเลยจ้าไม่ใช่เกี่ยวข้าวนะเอาเคียวจะมาสู้กับตำรวจโอ้โห วอดแบบนี้ค่ะ
เอาเคียวมานะคะแล้วไปนั่งอยู่ที่เปรย์ไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไปจับกุมไม่ยอมให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น
นี่คุณตำรวจเขาก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ แล้วนี่สักพักหนึ่งนี่นี่จังหวะนี้แหละค่ะนั่งอยู่ที่เปลแบบนี้นะคะ
เอาเขียวมาถือไว้ในมือตำรวจทำไงก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่ใจเย็นใจเย็น
แล้วนายสกลคนนี้ไม่ยอมนะเห็นไหมจังหวะนี้มีโอมีหลับด้วย
ตำรวจต้องให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนสนิทของนายสกลมาช่วยเกลี้ยกล่อมเวลาผ่านไปสักสามสิบนาที
บอกสกลเอาแบบนี้ไหมใจเย็นนะดื่มน้ำเย็นก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยพูดค่อยจากันนี่จังหวะนี้หนีมานั่งริมฟุตบาทด้วยนะคะ

ดื่มน้ำเย็นสุดท้ายสกลคนนี้มีท่าทีสงบลงค่ะ
สยบยอมให้ตำรวจควบคุมตัวนะคะ
ควบคุมตัวนายสกลแล้วตำรวจก็พยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น
มีปัญหาอะไรไหนลองเล่าอาการมาสิ

สกลไม่พูดไม่จาไม่ตอบคำถามใดทั้งสิ้น

เราไปถามน้าชายของสกลชื่อว่าคุณบุญสม
น้าชายของสกลบอกว่าหลานชายเนี่ยมีอาการหลอนนะ

โชคดีมากเลยที่ตอนที่สกลเนี่ยมันไปจุดไฟเผาบ้าน
น้าเนี่ยกลับมาเห็นได้ทันดับไฟได้ทันไม่นั้น
ดูไม่จืดเลย คงวอด ทั้งหลังอะค่ะ ทำไม เขาถึงมีอาการแบบนี้
น้าชายคนนี้จากใจเลยนะคะ
ชัยบอกว่าหลังจากที่
หลานชายเข้าคุกไปแล้วได้รับโทษเสร็จแล้ว
โทษออกมาอยากให้นำตัวไปสู่กระบวนการบำบัด

เพราะที่ผ่านมาสร้างแต่ความเดือดร้อนก่อแต่ความวุ่นวาย

นี่จากใจน้าบุญสมถึงหลานชายค่ะ
โชคดีนะบ้านไม่โดนไฟไหม้หมดนะ